คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราเคยขอความร่วมมือไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปผับบาคาราโอเกะ
อย่าไปที่มันแออัดคนเยอะ
อย่าไปเต้นไปร้องอย่าไปกินอะไรแก้วเดียวกัน
เพราะว่าเสี่ยงกับการติดโควิดสิบเก้า
แล้วสุดท้ายมีผับผับหนึ่งชื่อว่าเมมโมรี่ครับ
อยู่ซอยลาซานหรือว่าสุขุมวิทย์๑๐๕
เจ้าของผับโพสต์เฟซบุ๊ก
ใครไปผับผมไปตรวจซะเพราะว่าผมเป็นโควิดสิบเก้า
แล้วไม่รู้ว่าผมติดมาจากใครจากลูกค้าหรือใคร

ตอนที่คนเยอะนะคุณผู้ชมคนก็จะเยอะมาก
ทั้งยืนทั้งอะไรชนกงชนแก้วไป

สุดท้ายต้องประกาศทั้งพนักงานทั้งคนไป

แล้วใช้เฟซบุ๊คชื่อนี้เขาโพสต์เลยคุณผู้ชมเนี่ย

คือเขาโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ

ท่านใดที่มาร้านตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมให้กักตัวด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องร้านตำนัวไม่มีคนติดเชื้อ
แต่ก็ให้พนักงานทุกคนที่สุ่มเสี่ยงกักตัว สิบสี่ วันเหมือนกัน
ทางร้านให้พนักงานที่ไม่เกี่ยวข้องและไม่สุ่มเสี่ยง
จากสาขาอื่นมาบริการที่ร้านตำนัวนะฮะ
แล้วก็รีบไปกักตัวคนใกล้ชิดทุกคนใส่แมสล้างมือด้วยนะฮะ
แล้วก็ต้องรอประกาศยืนยันอีกทีจากสบคด้วยนะครับ
นี่ฮะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ติดจากใครคุณผู้ชมย้ำนะ
ใครที่ไปร้านนี้เมมโมรี่ลาซานหรือว่าอยู่ที่ซอยหนึ่งร้อยห้าสุขุมวิทนะฮะ
ธันวาคม กักตัวซะเพราะตอนนี้ไม่รู้จริงนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครไปแล้วไปแจ้งทางด้านของสบคเขาก็จะให้ตรวจฟรีเนอะ
เพราะว่าถือว่าคุณอยู่ในจุดเสี่ยงที่มีคนติดโควิดมานะฮะ
เขาบอกว่าที่ต้องโพสต์แบบนี้เพราะเป็นห่วงทุกคนและเขาต้องขออภัยทุกคนด้วย
เพราะไม่รู้ว่าติดมากับลูกค้าคนไหนเหมือนกันนะฮะ
ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีภูมิคุ้มกันก็เลยติดเชื้อง่ายเพราะเพิ่งจะเปลี่ยนไตมา
ร่างกายก็เลยจะไม่แข็งแรงนะฮะก็เลยต้องทานยากดภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้
คุณหมอบอกว่าจะออกอาการเร็วมากกว่าคนอื่นก็เลยรับเชื้อเข้ามาง่ายนะครับ
ต่อมาคุณบั๊มเมโมรี่ก็มีการโพสต์อีกครั้งว่าที่โพสต์ไปเพราะเป็นห่วงนะ
เพราะกลัวว่าสวบคจะแถลงช้าหรือเปล่าถ้าเกิดแถลงช้าเดี๋ยวจะบานปลายมากกว่านี้

เขาก็เลยบอกก่อนว่าเขาติดแล้วนะ ตัดสินใจโพสต์ก่อนดีกว่านะฮะคือจริงๆแล้วเขาไม่อยากจะบอกชื่อร้านชื่อตัวเองด้วยซ้ำไปแต่ อ๋อ
ว่าเขาเป็นห่วงทุกคนเพราะเขาติดแล้วไงนะฮะแต่อย่าตื่นตนกนะฮะเอาอย่างนี้ละกันถ้าคุณไปผับของเขาร้านเขาเมมโมรี่ลาซานนะซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้า
คุณไปตรวจซะ คุณกักตัวซะนะฮะหรือว่าคุณก็บอกทางโรงพยาบาลก็ได้ว่ามาผับที่เจ้าของร้านเขาเป็นอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าต้องชื่นชมนะที่เจ้าของร้านกล้าที่จะบอกก่อนที่ สบคจะแถลงด้วยซ้ำไป ใช่
ขอบคุณคุณบัมเมมโมรี่ด้วยนะคะที่อันนี้ใช้คำว่าคุณเอาชื่อเสียงของคุณและเอาชื่อเสียงของร้าน
ของคุณบอกไปเลยเสี่ยงก็ยอม รับผิดชอบต่อสังคมต้องขอบคุณด้วยนะครับ